ก็ ประเด็นคือไม่ใช่เป็นมือที่สามอะค่ะ รู้จักกันมานานแล้วค่ะ
ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะตั้งแต่หนูเข้ามหาลัยปีหนึ่งก็ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่
พี่เขาก็บอกนะคะว่าเขาโสดแล้วเขาก็ ปรึกษาค่ะ

แบบเหมือนพี่น้องทั่วไปอะค่ะ เป็นไงบ้าง
แล้วใครดูแลงานเดี๋ยวถ้าพี่มีงานอะไรแล้วจะติดต่อมานะอะไร
ก็ดีใจที่พี่เขายังไม่ลืมหนูยังคิดถึงหนู อันจำไม่ได้อะค่ะ
ใช่ค่ะเลิกเลิกกับพี่นิโคแล้วถึงทักมา
ช่วงที่โทรศัพท์หายอะค่ะ
ก็ขาดการติดต่อเลย
ก็คุยกันมาเรื่อยๆ เป็นพี่น้องกันนะคะ
ก็ตั้งแต่มีข่าวเนี่ยก็ยังไม่คุยกันเลยค่ะ

อันนี้ไม่ขอตอบดีกว่าค่ะ

ก็ ไม่ได้คิดไปอย่างนั้นนะคะ
คือเฮ้ยโทรศัพท์หายแล้วมีข่าวแบบนี้
ขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่หนูก็จะคอยให้กำลังใจ
แล้วก็คิดว่าเราจะแก้ไขยังไงต่อไป

แล้วให้พี่เขาสบายใจก่อน

โทรศัพท์หนูหาย ค่ะ
ไม่เสียดายไม่ได้เลิกคบกันค่ะ
ยังเป็นพี่เป็นน้องในวงการ
วันนั้นไม่ได้เจอค่ะ

ไม่ขอตอบค่ะเป็นเป็นเป็นเรื่องส่วนตัว

เรารู้ตัวเราอะเราคิดดีทำดีอะค่ะ
เราก็ไม่ไม่ต้องกลัวและกังวลอะไร

ไม่เคยค่ะ เคยแต่แบบส่งรถตู้มารับไปทำงาน

เป็นงานไปอีเวนต์ไปนครพนมค่ะ
เพราะว่าพี่จัดการพี่ผู้จัดการคนเก่าเขาเคยดูแลงาน
หนูเป็นคนไม่ชอบตามผู้ชายค่ะ

ตั้งแต่เกิดปัญหาหนูก็ไม่คุยกับใครเลย

ติดต่อกลับมาแล้วกันค่ะ
อยากเคลียร์ก็โทรมา